เอาละ เอาหางสะบัด เอากับ

ไม่เอาไม่เอาไม่ทำของเขานะลูกผมไปเลย ผมไปลูกผมไป ข้างหน้า